เหลือจะทนครับคุณบุ๊คคุณปุ้ย ยังไงคะ

เด็กแว้นรวมตัวกันแข่งมอเตอร์ไซค์กันแอ้นแน่นนี่แหละ
แล้วพวกเขาเหมือนจะไม่สำนึกเพราะอะไร

เอาไปแชร์ครับเหมือนจะภูมิใจมาก
แต่ก่อนอื่นไปดูคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายหน่อยครับ

แข่งกันเสียงดันสนั่นเลยนะฮะลั่นถนนเลย
ไม่กี่คันนะแต่เสียงดังมากนะฮะ
เหมือนไม่แน่ใจแต่งท่อมาหรือเปล่านะ
กลุ่มเด็กแว้นนี่แหละฮะแข่งกันบนถนนสายบายพาส

เป็นภาพกลางดึกคืนวันที่สิบแปดมิถุนา

แต่ชาวบ้านในพื้นที่เขารำคาญกันมากครับ

เพื่อให้ตามจับกลุ่มแว้นกลุ่มนี้
ต่อมาปรากฏนี่ครับคลิปนี้นี่แหละ

กลุ่มเด็กแว้นถ่ายกันเองคุณบุ๊คฮะ
แล้วเอาคลิปนี้ที่พวกเขาแข่งกันเนี่ย

พวกข้านี่แหละเจ้าของถนน

เออเหมือนจะภูมิใจนะคุณปุ้ยฮะ

เอากำลังเข้าตรวจสอบในหอพักแห่งหนึ่งตะบนในเมือง

ที่ปรากฏในคลิปได้ห้าคน

อายุประมาณสัก สิบห้าถึงสิบแปด ปีเท่านั้นเอง
ก็เป็นนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่นี่แหละ
พร้อมกับยึดมอเตอร์ไซค์ที่กลุ่มแว้น
ใช้ในการแข่งขันประลองความเร็วได้สี่คันนี่สี่คันนี้เลยครับ
ทั้งห้าคนสารภาพว่า

พวกเขาแค่ไม่ได้แข่งนะ

ไปเติมน้ำมัน จ้ะ แต่ ขี่ขี่ดังไปหน่อย

นำตัวทั้งหมดเนี่ยไปสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ส่วนเรื่องยึดมอเตอร์ไซค์เนี่ยเดี๋ยวต้องรอให้ทางศาลเป็นผู้อนุมัติอีกครั้ง
เนื่องจากว่ามีการแข่งขันมอเตอร์ไซค์บนทางหลวงด้วยนะอืมนี่ ครับ